ช่วงหน้าฝนแบบนี้เขาบอกว่าเห็นเห็ดมันเยอะจริงๆ ชาวบ้านนะฮะที่จังหวัดชัยภูมิเขาบอกว่านั่งรถข้ามจังหวัดไปเก็บเห็ดกันเลย สร้างรายได้ดี เมื่อเจอสถานที่ก็มุ่งเข้าไปเลยดิ ใช่ จ้ะ เข้าป่าเลย
นี่ฮะบริเวณตรงนี้คือริมถนนสายสองสองห้าชัยภูมินครสวรรค์นะที่บริเวณทางช่วงบ้านท่าโป่งตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเว
ไปจนถึงจุดชมวิวเขาพังเหยรอยต่ออำเภอภักดีชุมพลและเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ชาวบ้านนะทั้งในพื้นที่อันนี้เขารู้ดีอยู่แล้วแต่นอกพื้นที่บอกขอแจมด้วยได้ไหมล่ะ
บอกว่าช่วงนี้ที่ชายภูมิเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ฝนมันตกดิจุงเบย
พอฝนหายไปเท่านั้นแหละรีบเข้าป่าเพื่อไปหาเห็ดกันเลยครับ
บางรายเขาบอกว่าเดินทางมาจากเพชรชบูรณ์โอ้โหแต่ละคนน่าสามารถหาเห็ดได้นะ
วันละไม่น้อยกว่า สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม ไม่มีทะเลาะกันเลยเพราะ เห็ดมันเยอะ โอ้เยอะมากค่ะ
แล้วแต่จะหาแล้วแต่จะเจอบางคนเอาแค่ไปพอทำอาหารกินก็พอ
บางคนบอกนี่เป็นลำเป็นสารเอาไปขายต่อให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ครับส่วนใหญ่เห็ดเนี่ยที่เก็บได้เนี่ยมักจะเป็น
หรือเรียกสั้นว่าเห็ดไข่

ตกลงก็ยังไม่มีคำตอบใช่ไหม
เอ้า มีสิก็มีเจ้าของเขาบอกอยู่

เป็นเห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดใคร เออ เอา เอาก็บอกว่าไปเก็บในนี่ เห็ดใคร เออ ตกลงเห็ดใครอะคะ

คำถามคือมีเจ้าของไหม
อ้าวมีก็เป็นของชาวบ้านนั่นไง
ถามว่ามีเจ้าของไหมเห็ดใคร

คุณผู้ชมฮะเขาขายได้นะราคาเริ่มต้น สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ชาวบ้านที่เขาขายได้เนี่ยก็มีรายได้

เขาบอกว่าไม่น้อยนะวันหนึ่งสั้นง่าย
ถึงพันบาท รายได้ดีรายได้ดีช่วงนี้นะ
แบบมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก

ก็ถือว่าเป็นช่วงกรอบโกยหน้าฝน พอดีนะคะไปครับ